คุณผู้ชมครับเชื่อว่าแฟนมวยทุกคนน่าจะอยากชมการชกไฟล์บังคับของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับ
กำหนดก็คือเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ไฟต์นี้น่าสนใจถึงขนาดที่ ดาโซน ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬาระดับโลก
ได้ขอเซ็นสัญญาถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
หลังจากห่างหายจากสังเวียนผ้าใบไปเกือบ สี่ เดือน เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
ออกมาทดสอบกำปั้นอีกครั้งกับการขึ้นชกโชว์สามยก
กับทางนวพลนครหลวงโปรโมชั่นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
เพื่อชิมลางรอศึกใหญ่ป้องกันแชมป์ไฟล์บังคับ
กับฮวนฟานซิสโกเอสตาด้าที่สหรัฐอเมริกาในช่วงเดือนเมษายน
แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งไฟล์หยุดโลกที่แฟนมวยต่างรอคอย
ว่าเจ้าแหลมศรีสะเกดจะป้องกันแชมป์ย้ำแค้นเอสตาด้าได้อีกครั้งหรือไม่
ล่าสุดได้รับการยืนยันว่าทางศรีสะเกษได้เซ็นสัญญากับทางดาโซน
ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬาทั้งการถ่ายทอดสดและไฮไลท์
ผ่านระบบสมาชิกแบบ Over the Top ลักษณะคล้าย Netflix
ถือเป็นการสร้างมูลค่าให้กับเจ้าตัวได้อย่างมหาศาล
แง่ของธุรกิจการถ่ายทอดสดกีฬา
ปัจจุบันดูเหมือนจะถูกดึงเข้ามาอยู่ในระบบออนไลน์มากขึ้น
ทำให้ทุกคนสามารถติดตามการถ่ายทอดสดกีฬา
ผ่านช่องทางของเว็บไซต์เจ้าของลิขสิทธิ
หรือทางเฟซบุ๊คได้อย่างกว้างขวาง
ผู้ให้บริการคอนเทนต์กีฬาระดับโลก
แบบครบวงจรสัญชาติอังกฤษ
จุดเด่นคือความยืดหยุ่นสำหรับสมาชิก
ที่สามารถเลือกพักช่วงเวลารับบริการได้
ต่างกับระบบสมาชิกก่อนหน้านี้

ที่จะตะปันหน้ากับฮวนฟานซิสโกเอสตาด้า
จะสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลได้เพียงใด
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน